คุณผู้ชมได้เวลาล้างตาค่ะ
จัดเต็มค่ะจะพาคุณผู้ชมไปส่องสวดทรงองค์เอวโดยเฉพาะบั้นท้ายของสาวๆกับคนที่ดูแลตัวเองมาดีนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะพลอยเชอร์มาน
ถ้าพูดเรื่องความเซ็กซี่ต้องยกให้ค่ะ
ฟาดฟาดได้ฟาดตายเรียบไม่มีเหลือนะคะนี่คือคนแซ่บแห่งปีต้องพูดแบบนี้
สวยเด็ดเผ็ดจัดจ้านทุกย่านเลยนะคะโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าหุ่นดีขนาดนี้ดูแลตัวเองดีขนาดนี้ทำไมยังโสดอยู่ล่ะคะเนี่ย
เด็ดเบอร์นี้แล้วนะคะแต่มัมพลอยเนี่ยเขากลับตัดเพราะว่าตัวเองคือคนที่ถูกทิ้ง สองพันยี่สิบ เจ็บเองก็ต้องหายเองก่อนหน้านี้คือปังปีหน้า เออ
เขาว่ามาอย่างนี้แต่ดูความเผ็ดหัวจะหลดเท้าของมัมพลอยคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะช่วงบั้นท้ายถ้าไม่ออกกำลังกายมาไม่ได้นะแบบนี้ เชื่อเลยว่าเดี๋ยวหนุ่มๆนะเห็นแบบนี้จะมาต่อแถวยื่นใบสมัคร จริง
อยากจะดามใจให้ข้อนประเทศ
โอ้โหหุ่นดีบ้านท้ายดีผิวสวย

วิริสมาระนี่นะคะกระแตอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยบ้านท้ายเธอมันติดตาจริง
สวยมากคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรออกกำลังกายเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะสำหรับกระแตนะคะคนนี้ของจริงนะจ๊ะ
บ้านท้ายน้องนางนั้นงามจับใจไปเลยจ้ะเชฟบะสุดๆ
กว่าจะได้ขนาดนี้แฟนๆก็รู้ดีนะคะว่ากระแตเนี่ยออกกำลังกายหนักมากๆเลยแล้วปั้นหุ่นตัวเองจนปังขนาดนี้ต้อง
มีวินัยสุดสุดส่วนตัวคนเดียวไม่พอค่ะ
กระแตเนี่ยยังแบ่งปันเคล็ดลับด้วยนะ
ให้แฟนคลับที่ติดตามเธอในโลกโซเชียลด้วย

เขาบอกว่าเอวลีนเอวคลอดในเจ็ดวันเดี๋ยวลองดูค่ะ

อีกหนึ่งสาวที่ส่งเข้าประกวดนะคะนั่นก็คือ

เธอนี่ความเป็นแบบสะโพกสลาตันของเธอเนี่ย

ไม่สั้นเสมอหูอย่ามาเรียกหนูว่าใบเตยนะคะ

ความสามารถของใบเตยนะนอกจากหุ่นแซ่บของใบเตย
สำเนียงดีโน้ตถึงโอ้เลิศนะคะสำหรับบ้านนี้นะคุณผู้ชมค่ะ